พาคุณผู้ชมมาที่อุดรธานีค่ะ
ผู้ชายคนนี้ทำไมถึงเสียชีวิตนอนจมกองเลือดอยู่นะคะ
แล้วข้างเนี่ยมีก้อนซีเมนก้อนใหญ่อยู่ด้วยค่ะ
ไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขานะคะ
นี่คือภาพตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงค่ะ
กลางดึกเมื่อคืนนี้ตำรวจสพเพล
ได้รับรายงานบอกผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบสามปี
ถูกของแข็งทุบศีรษะในงานบุญกระถิ่นประจำปี
ที่บ้านคำผักหนามจังหวัดอุดรธานี
อันนี้คือหน้าบ้านเลขที่หนึ่งสี่เจ็ดนะคะ
นายกฤษณพงศ์เสียชีวิตจมกองเลือด
ข้างกันเนี่ยมีก้อนปูนซีเมนขนาดใหญ่
กู้ภัยไปถึงต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าสุดท้ายเขาเสียชีวิตระหว่างทางค่ะ
ก็ชนสูตรพบบัตรแผลชะกันตรงไทยทอย
กระโหลกศีรษะแตกและคอหักค่ะ
นางสำรานซึ่งเป็นน้าของผู้เสียชีวิต
แล้วเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้บอกว่าเมื่อคืนนี้

เวทีหมอลำก็ตั้งอยู่ทางเข้าบ้านเขานั่นแหละ
ชาวบ้านก็มาดูการแสดงหมอลำเยอะเลย
ตีหนึ่งหมอลำใกล้จะเลิกแสดง
ผู้เสียชีวิตเนี่ยนอนเมาเหล้าคือเมาเหล้าแล้วนอนอยู่หน้าบ้าน ครับ
สักพักนึงเนี่ยเขาสังเกตเห็นว่ามีผู้ชายวัยรุ่นคนนึงนะคะ
ผอมสูงประมาณ๑หกสิบห้า ร้อยเจ็ดสิบเซน
ผู้ชายคนนี้ยืนอุ้มก้อนปูนซีเมน
อุ้มก้อนก้อนอิดก้อนปูนอันนี้ค่ะอุ้มแล้วก็โยนลงพื้นเขาเองเนี่ยยังตะโกนถามเลยว่าทำอะไร
แล้วหลังจากนั้นก็รีบไปบอกภรรยาคนตายให้ออกมา
ปรากฏว่าออกมาอีกทีนึงปรากฏผู้เสียชีวิตเนี่ยคือผู้ชายคนที่นอนเมาอยู่หน้าบ้านเนี่ย
เสียชีวิตแล้วแล้วเลือดไหลออกจำนวนมากเลยนะคะ
นางสำรานบอกว่าตอนที่หมอลำแสดงก็ไม่มีเหตุคนตีกันนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนก่อเหตุก็เห็นแค่นั้นนะคะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งผอมสูง
ถือก้อนซีเมนอันนี้อยู่แล้วที่เกิดเหตุมันก็มืดมาก
ส่วนนางลำพูนซึ่งเป็นแม่ของผู้เสียชีวิตยังติดใจค่ะว่าทำไมลูกถึงเสียชีวิตได้
อยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้ไม่อยากให้ลูกตายฟรี
ไปฟังเสียงของ นางลำพูนกันหน่อยค่ะ
รู้ได้อยากให้ลูกบอกว่าผู้ใดเป็นผู้ฆ่าเป็นหยังคือฆ่าด้วยสาเหตุอีหยังสินะ ก็คือบ่ได้ไปผิดไปพลานกับไผ เมาแล้วก็นอน นอนก็นอนอยู่ในเฮียนหน้าเจ้าของบ่ได้นอนอยู่กลางด้างถนน ก็คือเขาไปฆ่าอยู่ทางในอย่างสินะ ปุ๊โลดจังสินะ ก็เลยว่ามึงอันเฮ็ดหยังมันบ่ถือกหลานกูแล้วบ่ก็เลยห้องจังซี่มันก็ออกไปเลย อืม อืมอืม แต่ว่าเห็นแต่หลังไม่ไหวตียางออกไป เป็นผู้ชายบ่ครับ เห็นแต่หลังไว้ไว้ ผู้ชาย
เบื้องต้นนะคะตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็เก็บข้อมูลหลักฐานในที่เกิดเหตุเพิ่มเติมแล้วก็จะสอบปากคำผู้เห็นเหตุการณ์อย่างละเอียดอีกครั้งเพื่อติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ ครับ